คุณปกติแล้วเนี่ยคุณชอบซื้อไอศครีมรถเข็นไหม

ชอบมากเลยคือช่วงนี้มันหาทานยาก
เวลาซื้อไอศครีมรถเข็นบางคนชอบใส่อะไรขนมปัง

ใส่กรวยเอ๊ะกรวยที่คุณว่าเนี่ยจะเหมือนกรวยของพี่คนนี้ไหมคะ
ใส่ข้าวเหนียวพี่ใส่กลวยด้วย
Cachimba, le gusta la cachimba, le ใส่ข้าวเหนียวพี่

ใส่ทั้งตู้ก็ไม่พอ

คุณพี่เจ้าหน้าที่จะให้ใส่ กรวยอันนี้เหรอ

โอ้โห โถ

เอาสิพี่ก็บอกใส่ได้แต่กินไหม

คือปกติแล้วปกติเวลาเราจะทานไอศครีมแบบนี้

แต่ทีนี้เขาคงแบบว่าหยอกเล่นกับพี่ที่มีรถเข็นมาขาย

แล้วถ้าเป็นคุณคุณทานไหม
ทานแล้วคุณรู้ไหมว่าใส่อะไรอร่อยที่สุด

ใส่ปากใส่ปากนี่แหละอร่อยที่สุดแล้ว

เดี๋ยวมุกนี้เด็กอนุบาลก็เล่นนะ

เพราะว่าถ้าคุณลองใส่หูใส่ตาไม่อร่อย

แล้วถ้าเกิดว่าใส่มือมันจะ

และตับครบตับแล้ว เออ

ลืมใส่ใจในความสะอาดด้วยเรื่องของอาหารการกินนะคะ
สาระคืออย่างนี้จำสาระคืออย่างนี้